ทีนี้พาไปดูคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะใช้อุบัติเหตุได้ไหมนะคะ
ผัวขับรถเมียนั่งข้างจังหวะที่เลี้ยวจะยูเทิร์นรถนะคะ
เมียลงไปอยู่ข้างล่างอะค่ะ ฮะ หลุดไปไงอะ ใจแทบพังแต่
อุ้ย นี่จะทิ้งเมียกันอย่างนี้เลยเหรอ?
นั่นสิคะนี่ไม่รู้ว่าต้องใช้อารมณ์ไหนในการอ่านข่าวนี้เลยดูสิคะ

ขึ้นรถอย่าลืมล็อกประตูผัวทำเมียตกกลางถนน

บางคนก็มองเป็นเรื่องตลกนะคะ ประตูอันนี้มันยังล็อกได้ใช่ไหม
นั่นสิคะรถก็เก่ามากแล้วนะคะ
นี่ค่ะเจ้าของกล้องวงจรปิดเนี่ยบอกว่าเอาภาพนี้มาโพสต์ไว้
เพราะว่าตั้งใจอยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
รถทุกคันต้องล็อกประตูทุกครั้งเมื่อขึ้นรถ

แต่ดิฉันก็ไปดูคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น
คลิปนี้ถูกโพสต์ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกนะคะเห็นไหมคะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะบอกว่าแผนจัดการเมีย
เกือบเป็นฆาตกรรมอำพรางซะแล้ว อืม
รถมือหนึ่งของแท้นะคะ
นี่คุณผู้ชมคือบางคนก็ขำได้นะแต่ว่าเอาจริงนะ
ผู้หญิงเขาก็เจ็บนะ เจ็บนะคะแล้วเนี่ยค่ะ เจ็บ
โชคดีมากเลยที่ไม่มีรถตามมาแล้วมาชนซ้ำ
กลายเป็นอุบัติเหตุที่อาจจะเป็นอุบัติเหตุสลดได้นะคะ